มาดูเรื่องของสองสามีภรรยาค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่ามีอยู่จริง
ทำไมฮะเขาประกอบอาชีพเป็นโจรค่ะ

ไม่ทำมาหากินอะไรอย่างอื่นเลยเป็นโจร

แล้วอยู่สุขสบายแบบอยู่ดีมีสุขอะ

นั่นน่ะสิมีหมายจับเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้า

เป็นสามีภรรยากันแล้วพฤติกรรมเขานะ

พอไปถึงร้านปล่อยหมาให้หมาวิ่ง

ไปปวดร้านปวดร้านตัวเองก็ขโมยของไง

ก็เลยได้ฉายาว่าโจรอุ้มหมา
เนี่ยค่ะแล้วก็ตอนนี้เพจ
ก็เลยมาแชร์เรื่องราวนี้นะคะ

ก่อเหตุลักษัพมาโชคโชนสิบห้าปี
ไม่ได้กล่าวหาค่ะเพราะว่ามันมีหมายจับ
เขาบอกว่าคดีแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็มีมาตลอด
ตำรวจปฐุมธานีมีหมายไปค้นบ้านนะ

ไม่เจอตัวไงไปค้นบ้านที่จังหวัดนนทบุรี

เป็นของที่ขโมยมาเป็นร้อยรายการ
คนร้ายไหวตัวทันหลบหนีไปได้ในเพจบอกชื่อไว้เลยนะคะ
นายอภิชาติอายุสี่สิบสองปี
นางถิยาตาอายุสามสิบแปดปี

ตำรวจบอกว่าแต่งตัวดีคุณภาคภูมิครับ

ก็ไปตามร้านต่างอุ้มน้องหมาไปด้วย

เขาสายเปย์นะคะสามีพระยาคู่นี้

รอปภข้างบ้านจ่ายเงินคนข้างบ้าน

ดูคนให้หน่อยดูคนแปลกปลอมให้หน่อย

มีใครมาแปลกให้บอกด้วยนะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ถาม
ค่ะก็ได้รับการยืนยันจากพันธุ์ตำรวจรีสุกรีเลิศวงหัด
สารวัตรสืบสวนสพเมืองปฐุมธานี
ตำรวจยืนยันว่าเรื่องจริงนะคะนี่คือเรื่องจริงค่ะรายล่าสุด
ที่เป็นต้นเหตุให้เข้าตรวจค้นก็คือผู้ต้องหาเขาไปลักทรัพย์
ทองคำน้ำหนักยี่สิบบาทเนี่ยเป็นเหตุการณ์ล่าสุด
พอมีเหตุการณ์ล่าสุดปุ๊บตำรวจเขาเลยไปตรวจสอบย้อนหลังว่า
สองคนนี้มันมีหมายจับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็หายตัวไป
มาเจออีกครั้งมีหมายปีห้าแปดปีห้าเก้าก็มีหกศูนย์ก็มีจนถึงปัจจุบันนะคะ
ผู้เสียหายกว่ายี่สิบรายนะคุณภาคภูมิส่วนใหญ่ในพื้นที่ภาคกลางนะคะ
ภาคกลางเนี่ยห้าสิบกว่าราย ตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อนำตัวทั้งคู่มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดค่ะ
เขามีรถขับตั้งสามคันอะวันก็ไม่ทำมาหากินไม่ทำงานอะไรเป็นโจรเนี่ยค่ะ
คำถามก็คือว่าลอยนวลอยู่ได้ยังไงตั้งสิบห้าปี

ของเล็กน้อยแบบ ตามร้านต่างอะไรแบบนี้ ลักเล็กขโมยน้อย
เนี่ยค่ะ ลอยนวลมาเป็นสิบห้าปีเนี่ยนะ

เพราะว่าผ่านมาสิบห้าปีเนี่ยอันนี้จับไม่ได้เนี่ย
คราวนี้ต้องจับให้ได้แล้ว ใช่
ว่ามันยังไงนะปล่อยไว้ได้ยังไงนะครับ